ต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เริ่มกันที่ไอเมริกราป๊อกแล้วก็ราฮิมดีแอชนะคะ
สองนักเตะจากสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
ก็เดินทางมาเยือนกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อฉลองการคว้าดับเบิลแชมป์นะคะ
ก็คือศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษแล้วก็คาราบาลครับ
ร่วมกับแฟนฟุตบอลชาวไทยที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ
ซึ่งในงานนี้ค่ะทั้งลาปอลแล้วก็ดีแอชก็แจกลายเซ็นให้เป็นของขวัญสุดพิเศษ
นอกจากนั้นนะคะแฟนเรือใบสีฟ้าก็ยังได้ร่วมเล่นเกมชิงรางวัลค่ะ
เป็นตัวเครื่องบินที่พักพร้อมกับตัวชมเกมพิมพลิกอังกฤษนะคะ